ก็จริง น้องแต้วแกทำเต็มที่แล้วนะครับเราก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะเนาะสุดท้ายเราเนี่ยก็ได้มาซึ่งเหรียญทองแดงนะ
ใช่แล้วค่ะทำให้ตอนนี้ไทยมีเหรียญทองหนึ่งและทองแดงหนึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของไทยนี่แหละค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับน้องแต้วนะครับสุดาพรศรีสอนดีพ่ายแพ้ให้กับเคลลี่แอนแฮริงตันนะครับ
โอ้โหแพ้แบบฉิวเฉียดจริง สองต่อสามเสียง นิดเดียวนิดเดียว ใช่ค่ะก็สู้กันมาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีแหละ
ครับก็เกือบไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเธอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทยนะ
คราวนี้คือน้องแต้วโอ้โหสุดยอดมากดิฉันว่าแค่แค่นี้ก็คือได้ใจคนไทยแล้วนะคะได้เหรียญทองแดงกลับมา
ไม่ได้เหรียญทองไม่เป็นไรแต่คุณได้ใจมาเต็มและที่สำคัญคุณได้เหรียญทองแดงสุดยอดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเรื่องของกีฬาทำให้เรามีรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเป๋าด้วยมีรอยยิ้มได้บ้างในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ขณะเดียวกันบางคนบอกโอ้โหแต่โควิดมันยังคงมีอยู่จะไม่ให้เครียดได้ยังไง
แต่ก็มีข่าวดีมาบอก จะเป็นข่าวดีหรือจะเป็นข่าวที่น่ากังวลคุณผู้ชมลองฟัง
คือมันเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนแต่ถ้าหากบางคนกังวลว่าฉีดแล้วแล้วแพ้ขึ้นมาทำไงเออ
จะต้องรักษาต่อไปยังไงแบบไหนดีนะคะก็มีข้อมูลล่าสุดที่ลงในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาว่า
ถ้าหากผู้ที่ได้รับการจัดสรรการฉีดวัคซีนที่เป็นของทางภาครัฐเนี่ย ถ้ามีอาการแพ้คุณจะได้รับการรักษาฟรีนะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เรื่องกำหนดผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อกรณีโรคโควิด
คือเนื้อหาใจความเนี่ยก็คือจะบอกว่าโรคโควิดเป็นโรคอันตรายร้ายแรง
ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อมาแล้วก็มีอาการแพ้ต่างโดยเฉพาะแพ้วัคซีนนี่แหละ
หรือมีอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
บุคคลคนนั้นต้องได้รับการรักษาไม่ว่ากรณีใดเป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้อง
แล้วก็เป็นการรักษาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็คือเอาเป็นว่าให้สบายใจใครที่ฉีดตามตามที่ลงไปในหมอพร้อมหรือไทยร่วมใจหรือทางหน่วยงาน
คือพูดง่ายคือไปรับวัคซีนแบบไม่เสียเงิน
ถ้ามีอาการที่ไม่พึงประสงค์ก็คืออาการข้างเคียงคุณจะมีสิทธิ์ได้รักษาในโรงพยาบาลอย่างแน่นอน
คือที่ออกมาแบบนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจนะให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ
ให้ไปรับการฉีดวัคซีนนะครับ
อัปเดตกันแบบนี้แล้วกันในเรื่องของการฉีดวัคซีนส่วนใครที่กำลังจองวัคซีนทางเลือกก็ ต้องฉกชิงกันหน่อยนะคะ
แต่เชื่อว่าคงจะทยอยมาเรื่อยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องของสาวคนนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
สาวคนนี้ไปกินเครื่องเส้นแล้วก็กรี๊ดกราดโวยวายใหญ่เลยนะคะ
คล้ายกับเหมือนว่าผีเข้า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เออ เนี่ยฮะ
งานนี้หมอปลาต้องมาแล้วค่ะ มาแล้วทำยังไง ดีครับ
ติดตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าหมอปลาต้องมาช่วยด้วยนะ
คือดิฉันมีคำถามตลอดไว้บ้านเราประเทศเรามีเรื่องแบบนี้บ่อยมากเลยนะ
อืม แล้วที่สำคัญหมอปลาเขาลงพื้นที่แล้ว
เอาดูซิว่าหมอปลาไปช่วยยังไงฮะ
บอกมาสิ ฟัง

เนี่ยฟังไม่ออก บอกดีๆบอกดีๆจะเอาอะไร อย่าทะเลาะ
มานเขา

ก็ตามภาพที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนักข่าวของเรานะก็ลงพื้นที่ไปขอสัมภาษณ์เรื่องราวนะฮะ
ซึ่งก็มีคนอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ต้องพูดคุยกันหน่อยนะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยเรากำลังจะสัมภาษณ์
แล้วเนี่ยอยู่อาการผู้หญิงคนนี้ก็เกิดแบบนี้เลยครับ
ลงมานอนกับพื้นดินกรีดร้องโวยวายวิดวาดเลยนะคะ
ครับพฤติกรรมเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะเขาว่าอย่างนั้น
สักพักเนี่ยเริ่มอยากกินสงสัยหิว

เขาบอกว่าหิวหมูเป็ดไก่
ทีนี้ยังไงรู้ไหมในช่วงของการที่รู้สึกว่าเหมือนโดนผีเข้าอะ
ก็ไปบอกญาติญาติบอกให้นำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้จอมปลวกที่อยู่หลังบ้าน
โอ้พอญาติทำพิธีตามที่เธอคนนั้นบอก
ที่มีลักษณะเหมือนผีเข้าอะเธอก็เข้าไปหยิบกินหยิบกินอย่างนั้น
เอาไปหยิบกินของเส้นไหว้อะนะ เออ

เขาบอกว่าที่ผ่านมานะหมู่บ้านแห่งนี้คือบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
มีเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อยู่บ่อย ครับ
นี่คือเรื่องราวที่นายคมศักดิ์อายุสี่สิบสามปีเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณนัทธิดาอายุยี่สิบสามปีเป็นภรรยาของเขาเอง
ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ประมาณแค่สี่เดือนเองคุณชนะก็มีอาการแบบนี้แล้วอะ
ครับทีนี้คนในบ้านก็บอกว่านางสาวนัทธิดาเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกแบบนี้สี่เดือนแล้ว
ตอนแรกเห็นวิญญาณแบบเป็นเงาดำบอกว่ามีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
วนเวียนอยู่ในบ้าน จากนั้นเริ่มมีอาการชาตามมือตามแขนและควบคุมตัวเองไม่ได้ โอ้โฮ ค่ะ
โดยเฉพาะวันโกนและวันพระนะบอกเลยว่าจะมีเงาดำเนี่ยมาคร่อมตัวเธอ
จนเธอน่ะนอนไม่หลับอะครับ โอ้โหแบบนี้หมอปลาก็ต้องเดินทางมาพิสูจน์แล้วค่ะ
หมอปลามาถึงมีอาการน้ำตาไหลแล้วก็จะอาเจียนเหมือนที่เคยเป็นนะคะ
แล้วพอเห็นหัวหมูป่าที่แขวนติดไว้ที่ผนังก็ให้คนหยิบออกมา
หมอปลาบอกว่าสิ่งนี้มีพลังงานบางอย่างอยู่ ให้นำเอาไปไว้ที่จอมปลวก อืม
แล้วสามีก็เลยอุ้มร่างภรรยาไปที่จอมปลวกเพื่อทำพิธีนี้ลากกันไปแบบนี้

หมอปลาเองก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้ค่ะแล้วก็ทำน้ำมนต์แล้วก็จุดธูปสิบหกดอกปักไปที่จอมปลวก

จากนั้นอะทำพิธีส่วนตัวผู้หญิงคนนี้เสื้อขาวคุณนัทธิดาก็นอนกลิ้งอยู่เนี่ยนะคะ

ระหว่างนั้นหมอปลาก็เอาเริ่มละเริ่มวางสายสิน
แล้วก็ทุบทำลายจอมปลวกค่ะ
ระหว่างเดียวกันนะคะผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนมีอาการขึ้นมาอีกทีนะ

นั่งชันเข่ากินเหล้าขาวกินหมากฉีกไก่ฉีกหมูกินอย่างมูมามอะค่ะ
ต่อมานะครับหมอปลาเห็นท่าไม่ดีมั้งหยิบก้อนจอมปลวกขึ้นมา
เดี๋ยวจะได้เห็นนะตอนที่หยิบขึ้นมานั่นถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนั้นเลยนะ

ให้ทุกคนได้ดูเลยนะ ค่อยๆกระเทาะค่อยๆกระเทาะเคาะเคาะเคาะเคาะ
หมอปลาบอกว่าหากมีสิ่งที่มองไม่เห็นจากจอมปลวกไปสิงร่างผู้หญิงคนนี้
เขาเนี่ยจะกินต้นต่อของสาเหตุซะเลย
โอ้โหหมอปลานี่จะเป็นคนกินจอมปลวกซะเอง
ซะอย่างนั้นเนี่ยฮะหลังจากหมอปลานะครับ กินพญาปลวกเข้าไป
เขาว่ากินพญาปวกเข้าไปแบบเสียดายไม่มีภาพตอนกินพญาปวก
แต่มีเห็นแล้วล่ะว่ามีปลวกอยู่ตรงนั้น พอหมอปลากินพญาปลวกเข้าไป
หญิงคนที่บอกว่าถูกผีเข้าอาการดีขึ้นลักษณะสงบเลย
แตกต่างกันลิบลับอาการแตกต่างชัดเจน
หมอปลายังบอกอีกนะบ้านหลังนี้มีพลังงานบางอย่างอยู่จริง
เพราะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไม่ดีและผู้หญิงคนที่เหมือนว่าโดนผีเข้านะเห็นไหม
ปลาบอกว่ามีจิตใจอ่อนแออยู่แล้วเลยถูก สิงได้ง่ายอ๋อ
หลังจากนี้ยืนยันว่าเอาล่ะมาจัดการทำพิธีให้แล้ว
จะไม่มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ อันนี้มันเป็นแล้วแต่ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแต่เรื่องนี้ ไอ้พวกเขาสัตว์ป่าเนี่ยถามว่าผมเจอบ่อยไหมเจอค่อนข้างบ่อย ที่เป็นอาถรรพ์เมื่อมาอยู่ในบ้านใคร
แล้วคนในครอบครัวคนนั้นจิตอ่อน เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาแฝงได้
ก็จะเกิดผลร้ายกับคนคนนั้นก็เหมือน ผู้ชั่วร้ายคนนี้
ตั้งแต่ที่หมอปลาเข้ามาในบ้านหลังนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีเลยตั้งแต่เข้ามาพอเข้าห้องปั๊บแล้วก็เดินรอบบ้านแย่เลย
จนมาถึงจุดจอมปลวกที่มีการเอาของมาเส้นไหว้ให้กับอะไรสัมภเวษีแต่เราแต่ผมไม่รู้ว่า
เขาเรียกตรงนี้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรนะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไร
แต่วันนี้ผมก็พ่อเจ้าแม่ไปแล้วนะ
โอ้เนี่ยก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่หมอปลามาช่วยแล้วก็ดีขึ้น
เพราะว่าหลังจากที่ทำพิธีแล้วเนี่ยค่ะนางสาวนัทธิดาเธอบอกว่า
อาการอ่อนเพลียของเธอนี่นะคะก็รู้สึกเหมือนดีขึ้น
แล้วบอกสั้นว่าโล่งขึ้นมาก ระหว่างทำพิธีเนี่ยไม่ไม่รู้รู้สึกตัวจำอะไรไม่ได้เลย
ส่วนสามีคุณคมศักดิ์บอกว่าภรรยาเนี่ยเคยบอกเหมือนกันว่า
เอาหัวหมูที่แขวนไว้ในห้องไปทิ้งเพราะว่ารู้สึกไม่ดี
ทุกคนก็โล่งอกโล่งใจสามารถที่จะไปทำมาหากินอะไรได้ตามปกติ
เอาล่ะ โอ้โห มันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนอะ
เรื่องราวความเชื่อนะคุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องไปดูกันหน่อยนะครับ

เขาลงคลิปเอาไว้เป็นเรื่องราวในครอบครัวนะครับ
จริงเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกอะไรแบบนี้นะครับ
แต่จะให้ดูกันหน่อยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์กันเยอะ

ทำอะไรอะ เหรอ
ทำอะไร ก็ติดเชื้ออยู่
พอตรวจเชื้อเจอวันนี้ บอกแม่ถามว่าพา

กัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเนี่ย นอนอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง พ่อออกไปจากบ้านนี้ พ่อไม่
ติดเชื้อพ่ออยากมัน ได้กันกี่รอบแล้วหนูจับได้หนูไม่หนูได้ยิน
นอะที่พ่อพูดอะไรกันอะ มากเลยเหรอผัวชาวบ้านเขาก็เอาอะถึงพ่อกับแม่กู
มึงไม่เลิกอยู่นั่นแหละติดเชื้อโควิด
มันก็เป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะเราก็ต้องดูดมันออกไปบ้างนะครับ
อันนี้เป็นคลิปที่ลูกสาวนะครับยืนต่อว่าคุณพ่อนะครับ
แล้วก็ไล่ให้ผู้หญิงให้ออกจากบ้านนั่นแหละ
คุณพ่อเขาก็บอกว่าตัวเองติดโควิดนะแต่ลูกก็ยังตะโกนต่อว่าอย่างต่อเนื่องครับ
กระทั่งคุณพ่อทนไม่ไหวแล้วก็เปิดประตูออกมาเหตุการณ์ก็ตามคลิปแหละครับคุณชิสาครับ
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนล่ะคุณผู้ชมคนมาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
ส่วนใหญ่สงสารและเห็นใจลูกอะนะคะครับผู้สื่อข่าวตามต่อเรื่องนี้ค่ะ
ลงพื้นที่ไปยังชุมชนอ่อนนุษย์สิบสี่ไร่เขตประเวทกรุงเทพมหานคร
ทราบข้อมูลนะคะว่าในขวัญคือผู้ชายในคลิปเนี่ยไม่อยู่บ้าน
ส่วนลูกสาวทั้งสองคนย้ายไปอยู่ที่บ้านตาหลังจากที่เกิดเหตุในวันนั้นค่ะ
เอางี้แล้วกันนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามเพื่อนบ้านเนาะ
เพื่อนบ้านก็เล่าว่านายขวัญเนี่ยถูกกักตัวจริงเป็นเวลาสิบสี่วัน
ซึ่งวันที่ลูกสาวไปถ่ายคลิปเนี่ยคือวันที่สองสิงหาคม
ในขวัญเนี่ยกักตัวครบแล้วนะครับ ก็พาผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่ต้องบอกชื่อแล้วกันนะชื่อยังไงซะก็เอาเป็นว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้น
แล้วทางเพื่อนบ้านเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่านายขวัญพาผู้หญิงมาที่บ้าน
ตามภาษาผู้ชายโสดเขาว่าอย่างนั้นนะ คือเขาเลิกกับภรรยากันไปแล้ว
ขวัญเขาเลิกกับภรรยาไปแล้วเกือบสองปีเขาว่าอย่างนี้
แต่ลูกสาวเนี่ยลักษณะเหมือนก็ไม่ยอมให้คุณพ่อไปมีภรรยาใหม่
ก็เข้าใจจิตใจลูกเหมือนกันนะ อะก็วันเกิดเหตุนะครับก็ยอมรับว่าลูกสาวสองคนก็ด่า
ทอผู้เป็นพ่อรุนแรงเกินไปจริงนะสำหรับเพื่อนบ้านเขาเล่ามาแบบนี้นะ
คือเพื่อนบ้านก็บอกอีกว่าการคบหาของตัวพ่อแล้วก็ตัวผู้หญิงผู้เสียหายที่อยู่ในบ้านด้วยเนี่ย
ก็ทั้งคู่เขาว่าโสด
ค่ะก็คือโสดเขาจะมาคบกันก็เป็นเรื่องของเขาทางชาวบ้านเขาบอกแบบนั้น
แต่มันยังไม่จบคุณผู้ชมวันถัดมาลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยพาแม่มาตบตีกับผู้หญิงคนนี้
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันห้ามแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้อีกคุณผู้ชม
ชุนละมุนวุ่นวายคือเราก็เห็นแบบนี้ความรุนแรงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี

เรื่องราวมันจะใหญ่โตกลายเป็นว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายอีกนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็หลายคนได้รับผลกระทบและความเสียหายไม่ว่าจะเป็นกระทบทางจิตใจหรือชื่อเสียงก็ตาม
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ติดต่อไปยังผู้หญิงผู้เสียหายคนที่ว่าพ่อเขาคบไปเนี่ยเลยนะ
แต่เธอบอกว่าเธอยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์แล้วเธอยืนยันด้วยว่าไม่ใช่เมียน้อย
เพราะว่าก่อนที่จะมาคบกับนายขวัญเนี่ยได้ดูได้เช็คประวัติกันแล้ว
ลูกสาวของนายขวัญที่นำคลิปไปประจานแล้วเธอก็เสียหายเหมือนกัน
ล่าสุดนะครับผู้หญิงคนนั้นนะครับที่เป็นผู้เสียหายนะครับก็ไปแจ้งความที่สนอุดมศุกร์นะ

เพื่อตัดปัญหาตัดความวุ่นวายต่าง

ผู้ชายเองก็คงเสียใจเหมือนกันแล้วก็
ภรรยาเก่าด้วยอืมเอามาให้ดูเนี่ย
ก็คงจะให้เห็นเรื่องของปัญหาสังคม

ก็เป็นเรื่องของภัยสังคมเหมือนกันคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนึงเธอได้รับสายปริศนา

เป็นคุยลักษณะคุยเสียวอะ

เธอเลยต้องบอกว่าขอแจ้งตำรวจเอาไว้ก่อนละกันค่ะ

เพิ่งเคยได้ยิน โอ้ตายแล้วรอหน้าหนาวสิ ก็จะได้วิ่งให้สมใจเลย โอ้คุณไม่รู้จริงๆเหรอ ทำไมอะ ทำไมอะ
ช่างมันเถอะเอาอย่างนี้ คลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปของชายนิรนามคนหนึ่ง
โทรมากลางดึกตีสองโทรหาผู้หญิงคนนี้ค่ะชื่อคุณวิภาพร เธอมีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภา
องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีเธอฟังแบบนี้แล้วโอ้โหอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
ต้องไปแจ้งความเลยไปที่สพนาดีนะคะเพื่อที่จะให้ตำรวจช่วยติดตามชายนิรนามรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเธอไม่รู้อีกว่าต่อไปเนี่ยจะโทรมาอีกไหมเธอก็กลัวด้วยเหมือนกันค่ะ ที่ทำงาน

เสียงมันดังทำไมอะ ดังไง

ก็ปึกแท้เนาะ
ไม่ดังแล้ว

ว้า ว ไม่ดังแล้วเขาบอก เขาบอกเขาบอก

มันจะดังอิดอัดกึกกักอยู่ไหม
ผู้ชายครับเอาเตียงลงไปข้างล่างทำไม
จะนอนข้างล่างเหรอ เนี่ยมันดังตึกตึกตึกตึก เออ

นี่ ลองไว้แบบนี้ไม่ดังแล้ว
นี่ ฮะ

แบบนี้ไง นี่ไงนอนสบาย

มีพื้นที่เอ็นกายกันแบบว่าเต็มที่

ก็ทำถูกแล้วค่ะเตียงนอนบ้านคุณชนะเนี่ยถ้ามีเสียงดังแบบนี้ไม่ได้นะ
รบกวนแมวที่นอนอยู่ คุณจะไปทำอะไรรบกวนแมวคุณ
ครับ ถ้าคุณจะพลิกตัวอะไรคุณตรวจตรวจเช็คเตียง ตรวจอะไรนะ
ตรวจเช็คเตียงดีอย่าให้มันมีเสียงดัง
โอเคโอเคเตียงผมไม่ดังอะ ก็เตียงไม่ดังไง แต่ว่า
ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มก็บอกว่าเตียงผมไม่ดัง
กันอื่นอะไรดีแล้วแหละนะคะก็เป็นเรื่องของการดูแลกันนะคะ
ไปดูเรื่องของการดูแลการแต่งกายให้คุณสามี นะคะ ดี
เข็มขัดของคุณผู้ชายเขามีแฟชั่นนะคุณชนะ ยังไงครับ
มันก็มีหลายแบบหัวเข็มขัดเนาะเป็นแบบล็อกเป็นแบบเกี่ยวอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าเข็มขัดของคุณผู้ชายคนนี้ดิฉันพูดเลยว่าล้ำเลิศมากจริง

คุณกุญแจมา เป็นหยัง
เป็นหยัง ปวดเยี่ยว

นี่สมัครใส่กุญแจเหรอ ไปแค่นี้ไปใกล้ๆทำไมต้องมาใส่กุญแจที่เข็ม

ไม่เคยไม่เคยมีแฟน หล่อๆ อย่างเราหรือ ยังไง ไปส่ำนี้ก็มาใส่ กิน
เป็นบนก็ของของ โอ้โห
โอ๊ยเอากุญแจไป อะไร

ห้องน้ำทุกครั้งต้องมาขออนุญาตจากคุณภรรยาเหรอ
ชีวิตสุดยอดเลยเนาะ
อะไรจะห่วงขนาดนี้เล่นล็อกเอาไว้เลย

ล็อกแขนล็อกขาล็อกตัว

ไม่ต้องล็อกอะไรทั้งนั้นเพราะปัจจุบัน
พี่ล็อกหัวใจเอาไว้ให้น้องหมดแล้ว
โอ้ยมีบอกใครเป็นพิเศษไหมคะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของสามี

แม่สามีกับลูกสะพ้าย
โอ้ยคู่นี้ทีไรสนุกเลย

คุณแม่สามีกับลูกสะพ้ายเขาอยู่ในครัวทำอาหารกันอยู่
ดูสิว่าเขาสนุกสนานขนาดไหนเวลาเขาแซวกันครับ
แม่ เป็นไงล่ะ แม่บ้านลูก
ทำไมอะแม่ หนูก็ทอดไข่สุกอยู่นะ
แม้ จะเป็น แค่เมนูไข่อะแต่มันก็ ทานได้ นะคะคุณแม่ค่ะ เป็น ไงล่ะ แม่บ้านลูก
แต่ค่าตัวค่าสินสอดเนี่ยเท่าไหร่นะ
เออทอดไข่ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ถ้าอยากให้ทำอาหารระดับพัฒนาคารหนุน
กี่ล้าน อย่างนี้ก็ได้เหรอคะคุณแม่
คุณแม่เขาแซวคุณแม่เขาแซวคือเอา จริงๆ นะนะ นั่น สิ

มันเป็นแค่ในละครหรอกที่ว่าเขามีแบบอะไรไม่น่ารักกัน
แต่ชีวิตจริงหลายคู่หลายครอบครัวก็รักกันกลมเกลียว

แต่งงานกันมันไม่ใช่แค่สามีภรรยาเขาจะรักกัน
ก็ต้องรักกันทั้งครอบครัวแบบครอบครัวนี้เห็นไหม

คุณคิดดูถ้าคุณทำกะเพราไม่มีไข่ดาว
แล้วมันจะครบไหมอะถูกไหม

ที่ฉันบอกเอาไว้เผื่อว่าคุณทำเป็นแค่ไข่ดาว

ไหนก็พูดถึงเรื่องในบ้านแล้ว

ไปพูดถึงแม่บ้านใจกล้ากับสามี
ใจสู้กันหน่อยดีกว่า ถูกไหมคุณ ดีครับ
เรื่องนี้นะคือผู้หญิงคนนี้แม่บ้านคนนี้เพิ่งฉีดวัคซีนมา
ได้มาหนึ่งเข็มถ้วนรู้สึกว่าสบายดีสบายใจแล้วด้วย
แต่กลับบ้านได้ฉีดเพิ่มอีกสองเข็มค่ะ
ผมยินข่าวว่าไปฉีดวัคซีนมาเป็นจังไดครับ
อุ้ยดีอยู่เด้บ่เป็นหยังแข็งแรงปึ้งปังอยู่

ผัวให้อีกสอง ฮะ

แล้วได้จากคุณสามี

คุณสามีคุณไปเอา วัคซีน

เออผ่านออยหรือเปล่า คุณต้องได้รับการตรวจสอบนะคุณสามีของคุณเนี่ยฮะ
เฮ้ยลูกชิ้นยี่ห้ออะไรอะที่สามีให้
อันนี้ฉีดได้เฉพาะบุคคลเท่านั้นนะ
น่าจะฉีดเช้าหนึ่งโดสเย็นหนึ่งโดส
ก็ได้มาสองโดส แล้วต้องฉีดทุกวันไหม แล้วแต่ละกัน ครบถ้วนพอดี เออ
ฉีดมากไปก็อาจจะไม่ดีต่อร่างกาย
มันก็จะเยอะเกินไปมันจะเป็นโอเวอร์โดส
เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดี ค่ะเพื่อความแข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แต่พอดี
คุณก็รู้นี่ คุณได้กี่โดสแล้ว ค่ะ
ดิฉันนับก่อนพูดได้หลายโดสเลย บักวักเอ่อว่าอะไรนะคอตีบบาดทะยักไอกรนไข้ไข้หวัด
เนี่ยดิฉันต้องฉีดดิฉันเป็นคนท้องต้องฉีดได้หลายโดสเลยค่ะ
เชื่อว่าคุณได้มาหลายโดส หลักฐานมันค่อนข้างจะชัด โอเค ค่ะ
ผ่านเรื่องของวัคซีนฮะไปดูเรื่องราวของความเครียดกันบ้าง
คนเนี่ยเครียดเรื่องของโควิดมากเพราะว่าอะไรไปเสพข่าวเรื่องนี้มากเกินไป
เกิดอาการเครียดเครียดเครียดเหมือนพี่คนนี้ครับ
มา มา เข้ามา อยากจะรู้นัก
ไม่ก็กูละวะงานเนี้ย
ไหนเก่งนักใช่ไหม อยากจะรู้จริงเลย
เอาให้มันตายไปข้างหนึ่งเลยสิ โหคุณช
คุณพี่เขาจะไปดำน้ำที่ไหนครับ
ไม่ใช่ตัวที่ช่วยหายใจ
เอาเหรอ ดิฉันว่าคุณพี่เขาอาการหนักนะคะเนี่ย

ไปแล้วแหละจริง ไปอะไรอะ
ไปหาหมอไปหาหมอจิตแพทย์
ไม่ใช่หาหมอโควิดใช่ไหม
ไม่ดูแล้วไปแล้วจริงไป
คุณพี่ไอ้ที่พี่มาใส่ตรงข้างหน้าเนี่ย

ใช่ โอ้โหแบบนี้มันกลายเป็นว่าหายใจไม่ออก

น้ำผึ้งเขาคุณไม่เก็บเอาไว้คุณ
ลาดไว้เลยจะได้หวาน
เครื่องดื่มสมุนไพรบำรุงกำลัง

เออดิฉันก็คิดว่าพี่เขาอาการหนักจริง

คุณนี่ท่าทางออกแนวคลั่งไคล้
ชื่นชอบสมุนไพรและน้ำผึ้งหวาน
โอ้ชอบชอบอะไรก็ดีหมดถ้ามีน้ำผึ้ง
แต่ว่าถ้าใครป่วยเป็นโควิดจริง

เหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะเขาก็ติดโควิดเหมือนกันนะคะ
ถูกพิษโควิดทำพิษก็คือตกงาน

ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์นะคะ
จากสมุทรสาครกลับบ้านเกิดที่สุรินทร์

กลับบ้านไปคือสมุทรสาคร

แต่กักที่ไหนไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ดีมากลมพัดเย็นสบายนะครับ อ่า ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ
โอ้โหมืดมิดสนิทวางเวงแต่ก่อนที่จะเล่าดิฉัน
ขออนุญาตพูดให้ชัดเจนก่อนว่าพี่คนนี้เป็นนุ่มนักดนตรีอยู่
จังหวัดสมุทรสาครไม่ได้ถูกไม่ได้ติดโควิดนะครับแต่โควิดเนี่ย
ทำให้เขาตกงาน ก็เลยทำยังไงไม่มีงาน
กลับบ้านที่สุรินทร์ดีกว่า พอไปถึงก็ต้องมากักตัวอยู่ตรงนี้ ที่นี่นะคะก็คือเอ่อสถานที่ที่เขาเรียกว่าศาลาข้างเมน ครับ ครับ ครับอยู่ภายในวัดสันติธรรมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พี่คนนี้เขาอยู่มาเจ็ดวันแล้ว ชินแล้ว ไม่รู้สึกอะไรเลยคุณ พ่อคุณแม่ก็มาส่งข้าวส่งน้ำให้ตื่นเช้า ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ให้กำลังใจพี่เสกศักดิ์ทวีชาติอายุ สี่สิบสอง ปีด้วยนะคะเดี๋ยวกักตัวเรียบร้อยก็กลับบ้านได้สบายใจนะคนในพื้นที่ก็อย่าไปรังเกียจ
งอนรังเกียจรังงอนคนอื่นเขาที่เขาเดินทางมาบางทีเขาก็กักตัวตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันเลยสถานการณ์นี้ต้องสู้กันต่อไป ค่ะ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราพูดถึงกันก็หลายๆวันเรื่องของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก
อันนี้ผมก็เสียใจกับทุกครอบครัวจริงเลยนะครับ
คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า พระสงฆ์สับปะเลอแล้วก็บุคลากรต่างที่อยู่ในวัดเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเวลาจัดงานศพทีนะครับที่เป็นผู้ป่วยโควิดมาแล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตจากโควิดต้องเผาเนี่ย
ดูไม่ออกหรอกครับใครพระใครสับปะเลอครับ
ก็เลยต้องทำอย่างนี้ ระบุเลย
เหมือนกันไปหมด ค่ะ เหมือนกันหมดเลยอะครับ
เนี่ยฮะเป็นภาพพระและสับปะเรอวัดอินทารามอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
นี่นะฮะ ที่เนี่ยเขาเปิดให้เผาศพโควิดฟรีเพื่อช่วยเหลือประชาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ปิดมิดชิดแบบนี้นะครับโอ้โหแล้วถามหน่อยสิใครเป็นใครดูออกไหมเล่า
อก็ไม่ออกแน่นอนล่ะคุณผู้ชม ทีนี้อีกที่หนึ่งนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พระสงฆ์ของวัดราชบันธมอยู่ที่ตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงนะคะ
ก็เป็น บุคคลที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบก็เป็นการฉีดเพื่อป้องกันเชื้อโรคแพร่ระบาดนั่นแหละนะคะ
ก็บรรยากาศของการป้องกันเชื้อโรคนะคะ ครับ
ภายในวัดก่อนแต่ต่อมาญาติโยมมาขอร้องว่าท่านครับช่วยไปฉีดพ่นในหมู่บ้านให้บ้างได้
ไหมเพราะข้างนอกเนี่ยโอ้ยคนที่มาเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ย
คนติดโควิดก็มี ท่านเจ้าวาดก็ให้พระสงฆ์สิบรูปครับ ค่ะ
ขี่รถจักรยายนพ่วงข้างออกไปปฏิบัติการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับชาวบ้าน
แบบนี้แบบนี้บางคนนึกว่าเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่นะนี่พระครับ
นอกเหนือจากการเผาศพโควิดฟรีเนี่ยทำอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ทางวัดก็อยากจะช่วยญาติโยมคนที่เขาไม่มีความพร้อม หรือว่าไม่มีเงินเนี่ยนะอืม
ติดต่อไปได้ค่ะที่วัดราชบรรทมธรรม ทางวัดรับเผาศพฟรีทุกกรณีเลย
ในทุกเรื่องราวของความยากลำบากในวันนี้เนี่ย
จับมือกันไว้ฮะแล้วผ่านกันไปด้วยกันนะครับ
คือทุกอาชีพอะ มันควรมีเงินเดือนเข้าตรงเวลาสิ ทำไมเขาก็เป็นบุคคลหนึ่ง
ที่ช่วยให้การศึกษาดำเนินไปได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้โรงเรียนเราอะมันทำงานได้ง่ายขึ้น
แต่ทำไมไม่เห็นค่าของเขา เอาเวลาไหนทำงานบ้าน เอาเวลาไหนซักผ้า เพราะนอกจากสอนสามสิบห้าชั่วโมงแล้ว
หมอนอิงยังต้องทำงานพวกเนี้ย งานธุรการอะ อีกอะ งานเอกสารพวกเนี้ยที่มันเข้ามาทุกวันน่ะ ต้องหารายได้พิเศษเอง
มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเงินเดือนออก หมอนอิงสามารถ manage ตัวเองในชีวิต เก้าพัน ได้
มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น สัญญาจ้างของธุรการยังไม่ถูกจัดสรรงบมานะคะ
ธุรการ เก้าพัน ทั่วประเทศนะคะ ยังไม่ถูกจัดสรรงบมานะคะ เพราะฉะนั้น ไม่เขาเขาจะบอกว่าพวกอัตราจ้างที่ได้ไม่ถึง
ลาออกครับจะมีคนบอกว่าเดี๋ยวลาออกครับอย่าทนเลย
ถ้าลาออกแล้วใครจะสอนหนังสือ

แล้วพี่โชคจะอยู่ตรงนี้เหรอ ที่อยู่ก็
พอเด็กค่ะที่อยู่ก็เพราะเด็ก เป็นช่วงหนึ่งที่เธอไลฟ์แล้วกันคุณผู้ชมความอัด

ทางโซเชียลมีเดียนี่แหละนะคะ เธอคนนี้คือนางสาวสิริวิภาแทบศรีหรือหมอนอิงค่ะหมอนอิงเนี่ยเป็นครูธุ

วัดหนองบัวลำพูนะคะ เธอก็ระบายความในใจว่าแหมเงินเดือนของครูธุรการเนี่ยเก้าร้อยบาท แต่ว่ายังไม่รับการจัดสรรมา แต่ขออภัยค่ะ เก้าพัน บาทนะคะ แต่ต่อให้เงินน้อยเธอก็บอกว่า
รักในอาชีพครูนั่นแหละคุณชนะ นี่ไง

บอกลาออกมันง่ายนิดเดียว
แต่เธอไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นหลัก
แต่เธอน่ะรักที่จะสอน

วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์วิทย์คำนวณพระพุทธศาสนาสังคมสุขศึกษารวมถึงงานธุรการ
สัปดาห์หนึ่งเธอบอกว่าทำงานตั้งสามสิบห้าชั่วโมง
เอาเวลาที่ไหนไปสอนพิเศษตามที่คนเขาแนะนำ

เลยต้องมาไลฟ์แบบนี้เพื่อระบายบ้าง

ตอนนี้งบได้ถูกจัดสรรมาแล้วนะคะ

ก็ต้องทำใจแหละว่างานมันต้องเยอะกว่าเดิม
เพราะว่าต้องไปเยี่ยมนักเรียนที่บ้านด้วย
แล้วก็ส่งใบงานเก็บใบงาน
ส่งนมสอนออนไลน์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ดูเวลาเธอทำงานเนี่ยเห็นไหม โอ้โหทำงานเนอะ
ผมชื่นชมเธอนะเธอก็ทำงานเต็มที่จริง นะ ก็เต็ม ที่จริง
แล้วเธอบอกว่าสื่อทุกอย่างที่มาใช้ในการสอนอะไรก็เป็นเงินส่วนตัวของเธอนั่นแหละ เนี่ยครับคือ
เป็นครูที่รักที่จะสอนจริงนะครับคือตามหลักแล้วเนี่ยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ

ก็เลยต้องช่วยสอนเพิ่มในหลายวิชาแล้วเธอก็โอเคอะ
พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะสอนทำหน้าที่คุณครูอยู่แล้ว

ส่วนทางด้านนายเกิดมีสอนเมืองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง
ซึ่งกำกับดูแลโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าได้ดำเนินการทำเรื่องจ่ายเงินให้กับลูกจ้างแล้ว
ที่ผ่านมาทางสพเองก็มีการจัดสรรค่าจ้างเป็นช่วง
บางครั้งก็จะเป็นสองเดือนสามเดือนและหกเดือนบ้าง
แล้วก็เพิ่งจะได้รับการจัดสรรเงินมาแค่สองเดือนเท่านั้นเอง
คงจะเป็นเรื่องของระบบอะเนาะอาจจะต้องมีการแก้ไขนะครับ
เพื่อให้เงินมันเข้าถึงได้ตรงตามเวลาเนอะ
ใช่ทางเขตก็เลยบอกว่าที่ช้าก็เพราะเหตุการณ์แบบนี้แหละ
แต่พอได้รับจัดสรรมาแล้วเดี๋ยวเขตจะรีบดำเนินการวางเบิกให้ไม่น่าจะเกินสามวัน
ก็ได้ทำการชี้แจงแบบนี้แล้วก็น่าจะจบอะเนาะ
น่าจะได้กำลังใจขึ้นแหละเพราะครูบอกครูตั้งใจทำงานแหละนะคะ
แต่ว่าเงินมันมาช้าไงแต่ฉันต้องดำรงชีวิต
ฉันก็ทำงานเต็มที่มันก็เลยเกิดความเครียดบ้าง
เข้าใจคุณครูทุกท่าน แล้วก็เป็นอาชีพที่เสียสละจริง จริง จริง
ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วยิ่งช่วงนี้นะแหมต้องเรียนออนไลน์ผมว่ามันหนักกว่าเดิมอีกนะ
ในเรื่องของการที่จะสอนหนังสือเด็กอะครับ
ใช่ไหม โหดเหมือนกันนะ
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้ามาดูกันหน่อยลูกชายลูกชายถามคุณพ่อแบบนี้
ฟังแล้วน้ำตาพ่อจิไหลทำไมล่ะทำ
ไมลูกชายก็ถามว่าอะไรมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูคำถามของเด็กน้อยคนนี้

ที่ถามคุณพ่อถามแบบนี้บอกเลยนะเข้าทางเลยลูก
อะไร ทำไมพ่อเอาเมียแบบนี้

ทำไมพ่อเอาเมียแบบนี้ ทำไมอะ

แต่เมียพ่อน่ะมาตีดิน
พ่อตีดินเลยเหรอ แม่น่ะนะ ทำไม
ต้องเอาเอาเมียใหม่

เออลูก จะให้ไปหาเมียใหม่เหรอ อะไรนะ

จะไปเอาเมียใหม่ได้ยังไง
โอ้ยไม่มีหรอกจะดูกระเดิม แล้วตอนนี้แม่จะดูแล้ว
เกิดว่าพ่อเอาคลิปนี้ไปให้แม่ดูเป็นหลักฐานทำไง

ตีพ่อก่อนเลยค่ะ ต้องเสี้ยมลูกแน่เลย

เราจะลาไปด้วยภาพความน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่ง
ที่พยายามสลัดแข้งสลัดขาจากเจ้าเต่าตัวนี้

ข่าวเย็นไทยรัฐเจอกับพี่เบิร์ตและพี่กระเต็น

ดีค่ะ โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัวฉันเดินผ่านเธอสะบัดสะบัดสะบัดไม่เหลือแล้วไม่เหลือเธอสลัดสลัดฉัน
สวัสดีค่ะ